กันเสมอนะคะถ้ารู้สึกว่าง่วงเมื่อไหร่
จอดรถแล้วนอนพักแต่ต้องเปิดกระจกนะ

มันมีเหตุสลดรับปีใหม่ค่ะหนุ่มวัยเบนเจอร์เพศคนนึง
หวังดีขับรถหลังจากฉลองปาร์ตี้ปีใหม่เนาะ
จะไปส่งเพื่อนที่บ้านสุดท้ายตัวเองวูบหลับใน
พุ่งชนตกข้างทางเสียชีวิตคาที่

เพื่อนที่มาด้วยกันสามคนก็บาดเจ็บกันไปเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้า๓๐ปากซอยลาดพร้าว สี่สิบสามทับ
เนี่ยไม่ไกลจากไทยรัฐทีวีของเราเลยนะคะ
สภาพเนี่ยรถไปพลิกคว่ำอยู่ริมฟุตบาทใกล้กับสะพานลอย
เป็นรถทะเบียนคดชดาสี่เก้าศูนย์สี่กรุงเทพ
ล้อชี้ฟ้าแบบนี้ค่ะหน้ารถนี่ยับเยินเลย
ชิ้นส่วนสิ่งของกระจายเกลื่อนเต็มพื้น
ในรถพบศพนายสาริกบุญส่งอายุยี่สิบห้าปีนะคะ

มีคนเจ็บอีกสามคนนั่งมาด้วยกันก็เจ็บกันนิดหน่อยค่ะ
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายเศษกระจกบาดตามเนื้อตัว
กู้ภัยก็รีบนำส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่ทั้งสามคนนะคะ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยถนนโล่งไม่ค่อยมีรถ
อยู่ได้ยินเสียงดังโครมลั่นเลยอะ

ก็เห็นผู้บาดเจ็บสามคนค่อยคลานออกมาจากรถ
ส่วนคนขับบาดเจ็บสาหัสหมดสติอยู่คารถ
พอเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือก็ไม่ทันแล้วค่ะ

คอนโดเนี่ยนะยังวิ่งมาแจ้ง แจ้งตำรวจแจ้งรถมาแล้วเอาคนเจ็บไป แต่คนนี้เขาอ่อนตั้งแต่แงะออกไม่ออกมีเจ็บนะมีเจ็บคนหนึ่งไหนสองคนไม่เป็นไร
เราได้คุยกับคนเจ็บนะเพราะว่าอาการเนี่ยไม่ได้สาหัสเป็นแพง
เพียงบาดแผลถลอกเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ไปกินเลี้ยงสังสรรค์ฉลองปีใหม่กันที่ร้านอาหารย่านลาดพร้าวค่ะ
ซึ่งนายสาริกผู้ตายที่เป็นคนขับ
ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลยนะคะ
แต่มีอาการง่วงนอนแต่ก็ปีใหม่อะเนาะก็ฝืนนั่งคุยกับเพื่อนต่อ
สังสรรค์กันต่อจนงานเลี้ยงเลิก
นายสาริกเป็นคนมีน้ำใจด้วย
ก็คือไปส่งบ้านย่านรามคำแหง
ส่งเพื่อน ใช่เพื่อนไม่มีรถไงแต่เขามีรถแอลกอฮอลเขาก็ไม่ได้ดื่มเพื่อนดื่มมา
จะให้เพื่อนขับรถก็เดี๋ยวอันตรายเขาไม่ดื่มเขาก็เลยอาสาพาไปส่งเพื่อนเอง
แต่ถึงจุดเกิดเหตุคิดว่านายสาริกน่าจะวูบหลับในค่ะรถเลยเสียหลักพุ่งชนขอบฟุตปาดแล้วก็พลิก

ตำรวจสนพหนโยธินรอสอบปากคำคนเจ็บนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบเรื่องของกล้องวงจรปิด
กล้องหน้ารถเพื่อจะหาสาเหตุอุบัติเหตุ

ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
แล้วก็จะให้ญาติรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ